สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำกิจกรรมหน่อย
โดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องทำในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบครับอากาศนั้นค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตอนบนนะครับ
ปัจจัยตอนนี้ที่เข้ามามีผลแล้วก็มีบทบาทต่อความร้อนก็คือ

สังเกตว่ามีการก่อตัวบริเวณภาคกลางตอนล่างจุดหนึ่ง
แล้วก็บริเวณทางตอนบนจุดหนึ่งนะครับ
แน่นอนจุดดังกล่าวที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่เนี่ยนะครับ
และโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศก็จะมีลักษณะของความชื้นเข้ามาด้วย
เพราะว่าความชื้นไม่สามารถให้จะระบายออกไปในแนวราบได้มากนัก
ใครที่ทำกิจกรรมยาวนานในช่วงกลางวัน
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกินน้ำเยอะหน่อย
แต่ว่าความร้อนเหล่านี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นเข้ามาทดแทน
มาทำให้มีลักษณะการก่อตัวของฝนเกิดขึ้น

ก็คือฝนที่สามารถที่จะทำให้เกิดความรุนแรงสภาพอากาศเกิดขึ้นได้นะครับมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นรวมถึงลมกระโชกแรงก็ลูกเห็บตกด้วยมีมาอย่างไร
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟิกนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตว่านี่คือกลุ่มฝนที่กำลังจะมีลักษณะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
โดยจะเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ประมาณวันที่ห้า

ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางและต่อด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งลักษณะจะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นเฉียงแบบนี้
ซึ่งก็หมายความว่านอกจากจะมีอากาศเย็นแพ้
ลงมาแล้วยังมีคลื่นกระแสลมเคลื่อนที่อยู่ด้านบนอีก
การที่มีคลื่นกระแสลมผ่านข้างบนเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้มีลักษณะของความแปรปวนสภาพอากาศนั้นค่อนข้างรุนแรงนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบน
อาจจะต้องระวังลูกเห็บที่อาจจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
รวมไปถึงลมแรงด้วยดังนั้นเจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับก็ต้องระวังกันหน่อย
ทีนี้อากาศร้อนแบบนี้จะถูกดับด้วยฝนได้มากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมดูกราฟิกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดนะครับ
อาจจะสังเกตว่าพื้นที่สีขาวนี่คืออุณหภูมิปกตินะครับ
ถ้าหากปรากฏเป็นสีฟ้าก็คืออุณหภูมิเย็นลงหากเป็นสีส้มก็คืออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
ในวันสองวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ
จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินั้นจะอยู่บริเวณนอกประเทศไทย
แต่ถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยนะครับในช่วงประมาณวันที่แปดคุณผู้ชมดีนะครับ
จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวไปดูวันที่แปดเลยนะครับนี่จะสังเกตว่าหลังจากฝนตกลงมานะครับ
วันที่ แปด ทั่วไทยนะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้มีพื้นที่สีฟ้าน้ำเงินปรากฏอยู่นะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์เลยทีเดียว
ดังนั้นอย่างที่บอกเลยครับว่าใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
จากเรื่องของแสงแดดในช่วงกลางวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ต่อเนื่องไปถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงต้นสัปดาห์เป็นต้นไป
อาจจะต้องติดตามสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศด้วยนะครับ
ใครจะล้างรถซักผ้าก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ